สำหรับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงเดือนสิงหาคม

ก็ถือว่าสร้างความตื่นตกใจทั้งคนในพื้นที่
ส่งผลกระทบกับนักท่องเที่ยวแน่นอนนะคะ
เพราะว่าอาจจะเกรงถึงเรื่องของความไม่ปลอดภัย
หนึ่งในนั้นนะคะก็เลยทำให้มีหลายกลุ่มค่ะ
พยายามที่จะฟื้นฟูการท่องเที่ยวขึ้นมา
โดยเป็นกลุ่มของเหล่านักปั่นแล้วก็คนรักรถโบราณ

วันนี้จัดกิจกรรมกอดหัวหินนะคะ
ร่วมกันทั้งปั่นทั้งขับจากกรุงเทพมหานครไปยังหัวหิน
เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะคะ
คุณกมลวันการีพัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
เกาะติดการรวมพลังครั้งนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ
มีรายงานสดภาพบรรยากาศเข้ามาจากบริเวณหอนาฬิกาอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคิริขันไปติดตามกันเลยค่ะ

แสงเทียนค่ะจำนวนนับพันเล่มนะคะได้ส่องสว่างไปทั่วบริเวณ
หอนาฬิกาหัวหินค่ะโดยบรรดากลุ่มนักปั่นแล้วก็คนรักรถคลาสสิกนะคะ
จำนวนกว่าพันชีวิตได้ร่วมกันจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายของค่ำคืนนี้
กับการจัดกิจกรรมโอบกอดหัวหินนั่นเองค่ะซึ่งการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ
จัดขึ้นโดยกลุ่มคนที่ต้องการจะปกป้องหัวหินนั่นเองค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะ
ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริคันและชาวหัวหินให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะคะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
โดยกลุ่มนักปั่นจักรยานจากชมรมต่างรวมมากกว่า หนึ่งพัน ชีวิตนะคะ
รวมตัวกันที่ลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ออกสตาร์ทในเวลาตีห้า
มุ่งหน้าสู่อุทยานราชพักษ์รวมระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร
ใช้เวลาทั้งหมดแปดชั่วโมงจึงเดินทางถึงค่ะ
นักปั่นแต่ละคันนะคะใช้ความเร็วเฉลี่ยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากจักรยานแล้วค่ะยังมีคนรักรถโบราณที่นำรถอเมริกันคลาสสิก หกสิบ คัน และรถจักรยานคลาสสิก
ทุกคนต่างมาด้วยเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องการมาให้กำลังใจชาวหัวหิน
และแสดงให้นักท่องเที่ยวเห็นว่าหัวหินปลอดภัยและกลับมาท่องเที่ยวเช่นเดิมค่ะ
คือจริงแล้วหัวหินเราก็มาเที่ยวบ่อย
และอย่างหัวหินนี่คือเป็นบ้านพ่อบ้านแม่
ซึ่งท่านเราก็อยากมาร่วมกิจกรรม
กิจกรรมครั้งนี้นะคะได้เหล่าซูเปอร์ฮีโร่อย่างมดเอ็กซ์กัปตันอเมริกา
มาช่วยสร้างสีสันและรอยยิ้มอีกด้วยค่ะ
แม้อากาศจะค่อนข้างร้อนนะคะ
แต่ทุกคนค่ะเดินทางมาถึงจุดหมายทันตามเวลา
และรวมตัวเคลื่อนขบวนออกจากอุทยานราชพักษ์มุ่งหน้าสู่หอนาฬิกา

โดยตลอดเส้นทางนะคะได้รับการต้อนรับจากชาวหัวหินเป็นอย่างดีค่ะ
ก็ความสุขก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับ

วันนี้ครับผมคนหัวหินก็

เขาก็ทำมาหากินทำกิจกรรม
ปกติอะครับผม ขณะที่ผู้
ประกอบการร้านค้าโรงแรมในหัวหินนะคะต่าง
ร่วมมือร่วมใจสนับสนุนกิจกรรมกอดหัวหิน

และจัดโปรโมชั่นพิเศษที่เดินทางมาท่องเที่ยวหรือรับประทานอาหาร
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ

ที่เลือกหัวหินเป็นจุดหมายปลายทางในการพักผ่อนค่ะ
กว่าพันชีวิตนะคะที่ในวันนี้ค่ะได้ร่วมกิจกรรมกอดหัวหินนะคะ
สะท้อนให้นักท่องเที่ยวเห็นว่าหัวหินแห่งนี้ยังปลอดภัย

รวมไปถึงชาวหัวหินเองนะคะก็พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเช่นเดิมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกมลวันด้วยค่ะ

น่าจะทำให้นักท่องเที่ยวอุ่นใจมากขึ้น ใช่ค่ะ แล้วก็กลับไปเที่ยวหัวหิน

ใช่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย